ไปต่อที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะที่บ้านพักหลังนึง
ก็มีคนงานชาวกัมพูชาพักอยู่หลายคน
ล่าสุดไม่รู้วิท่าไหนค่ะห้องนึงเป็นผู้หญิงนะคะ
ควักมีดดาบยาวหนึ่งเมตรออกมาฟันหัวฟันหลังแบบหูหัวแบะเลือดอาบ
มีดยาวเมตรหนึ่งเลยหนึ่ง เมตรค่ะฟันจนเนี่ยโอ้โหต้องลงไปนอน
พังภาพอยู่กับพื้นกู้ภัยต้องรีบปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลเลย
เรื่องของเรื่องมาจากทำเก้าอี้หน้าห้องเขาพัง
อะค่อยเล่าไปเพราะว่ามันมีหักมุมหลายประเด็นมากนะเรื่องนี้
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะกู้ภัยเนี่ยก็ต้องมาทำแผลก่อนแหละ
พอได้รับแจ้งมาว่านายสุวรรณซิมคนนี้ที่นอนพังภาพอยู่เนี่ย
ถูกเพื่อนข้างห้องฟันด้วยมีดดาบเข้าที่หัวกับหลังค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคือหน้าบริษัทอัลฟ่าคลาสนะคะอยู่ที่ตำบลหนองรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งที่ผ่านมาช่วงเช้ามืดของวันที่ห้านี่แหละ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองชนบุรีก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
แต่ก็ไม่ต้องหาตัวคนทำนานเพราะเขาไม่ได้หนีไปไหน
นางสาวโซทาวัยยี่สิบสี่ปีชาวกัมพูชาเหมือนกัน
คนนี้แหละค่ะยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับมีดดาบหนึ่งเมตรอยู่ในมือด้วย
โซทานเล่าแบบนี้ค่ะเคยทะเลาะกันมาแล้วกับคนเจ็บ
เพราะนายสุวรรณมาทำเก้าอี้นั่งเล่นที่หน้าห้องของเธอพัง
พอเธอไปต่อว่ากลับถูกด่ากลับแล้วหาเรื่อง
บอกโกรธมากโมโหด้วยด่าเธอไม่พอทำเก้าอี้พังไม่พอ
ทำร้ายสามีเธออีกชกที่หน้าสามีเธอหลายครั้ง
เธอทนไม่ไหวเอามีดฟันเลย อาจจะเจ็บตรงนี้แหละไปทำสามีนี่แหละ ทะเลาะกันกับไปกับมากับผัวก็คนนู้นมาตีโต๊ะนางหนูอะโต๊ะนางหนูหนูก็บอกว่าเอ้า พี่เป็นอะไรก็โต๊ะนางหนูอะเสียหมดหลังนี้ก็บอกว่า มึงไม่รู้อะ ก็พูดอย่างนี้มึงไม่รู้ครูทำอะไรไม่รู้ตัวเองอะครูอะครูอะก็พูดอย่างนี้หนูก็ว่าอ้าวหนู
ดีเป็นอะไรก็พูดอย่างนี้ผู้ชาย ถ้าผู้หญิงพูดอย่างนี้หนูไม่ก็สนใจแล้วนะพี่
แล้วคนที่โดนฟันไปเกี่ยวอะไร
ถ้าเวลาพวกหนูไปทำอะก็มาตีผัวหนูแต่มันมีมีดแบบนี้นะตีตีตีตีก็
โซทาบอกว่าคนเจ็บพังเก้าอี้ห้องเธอด่าเธอกลับแล้วทำร้ายสามี
ไปฟังฝั่งนายแก่พี่เขยคนเจ็บหน่อยเขาบอกไม่จริงจริงแล้วคนที่ทำเก้าอี้พัง
ไม่ใช่สุวรรณแต่คือผมเองเขาบอกเขานี่แหละคือคนที่ไปทะเลาะกับโซทา
คือต่างคนต่างเมาตัวเขาเองไม่อยากมีเรื่องหรอก
แต่อยู่โซทาเป็นฝ่ายเอามีดดาบมามาเคาะห้องจะฟันเขา
แต่น้องเขยซวยดันเป็นคนออกมาเปิดประตู
เปิดแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่ก็เลยโดนมีดดับฟันป้าบ
เข้าไปที่กลางหัวแล้วก็กลางหลัง
พี่สาวคนเจ็บก็ให้การด้วยอีกแรงนึง

คือเรื่องของเรื่องเพราะเก้าอี้มันหัก

ก็เอามีดมาเคาะที่ห้องพอน้องชายเปิดประตูไปปุ๊บ
ทะเลอร์ทะล่าโดนฟันเข้าไปเฉยเลย
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุอุกอาจขนาดนี้
คือนั่งกินเหล้าด้วยกันใช่ไหม มันเอามีดมาด้วยไง ใช่ เอามีดมา คือเปิดประตูแล้วไงต่อ เคาะประตูน้องชายหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะฆ่า มันเปิดปุ๊บมันฝัดเอาฝัดเอาเลย ฟันหัวแล้วก็แขน แล้วมันไม่มันไม่นึกว่าเขาจะทำแบบนี้ อ่า ฟันเลยฟันเลยเหรอ อ๋อ ทะเลาะกัน
เรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องโต๊ะหักฮะเก้าอี้หักเก้าอี้หักใช่ เอาล่ะในเมื่อสองฝ่ายเล่าเรื่องไม่ตรงกัน
ไปค่ะเราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่เลย

คือลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะคือเป็นห้องพัก

คนเจ็บกับคนก่อเหตุอยู่ชั้นล่างห้องติดกัน โอ้โห
แต่ว่าวันที่คุณกั้งลงพื้นที่ไปก็คือไม่เจอใครนะคะ
เพราะว่านางสาวโซทาก็ถูกตำรวจจับอยู่อะเนาะ
ส่วนนายสุวรรณคนเจ็บอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ก็เลยได้คุยกับเพื่อนของนายสุวรรณที่ตอนนั้นน่ะ
พอตอนโดนฟันแล้วนายสวนวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าคืนนั้นน่ะอยู่ก็ได้ยินเสียงสุวรรณตะโกนเรียกหน้าห้อง
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยถูกพี่สาวข้างห้องฟัน
พอเปิดออกมาโอ้โหตกใจเลยเพราะสุวรรณนี่เลือดอาบตั้งแต่หัวถึงตัวค่ะ

สุดท้ายพอเราไปตามที่สพเมืองชนบุรี
ได้เจอกับนายดอนสามีของโซทาคนก่อเหตุ
เจอยาดญาติเจอเพื่อนเพื่อนของฝั่งคนก่อเหตุบ้างครับ
นางสาวส้มเพื่อนของโซทาเล่าบอก
มานี่ค่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้
สามวันก่อนโซทากับสามีทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเองนะแต่ข้างห้องอะก็คือฝั่งห้องของสุวรรณอะ
เข้าใจผิดคิดว่าโซทาไปด่ากระทบตัวเองที่อยู่ข้างห้อง

เออนี่ไงเห็นไหมบอกว่า

เอาไอ้เก้าอี้ที่ตั้งอยู่หน้าห้องเก้าอี้ไม้ของโซทา
ทุ่มใส่ด้วยความโกรธเพราะคิดว่าตัวเองโดนด่า

วันถัดมาโซทาก็บอกมาทุ่มทำไมอะทำไมไม่ซ่อมให้
ก็กลายเป็นว่านอกจากไม่ซ่อมให้แล้วยังทะเลาะกันอีก
แล้วคราวนี้สามีก็ออกมาเอาเรื่องด้วย
กลายเป็นว่าฝั่งของนายสุวรรณกับพี่เขยทะเลาะกับสามีของโซทา
แล้วเพื่อนบอกว่าฝั่งสุวรรณกับพี่เขยรุมทำร้ายสามีโซทา
ตอนนั้นโซทาก็เมาด้วยโมโหด้วยขาดสติด้วย
เห็นสามีถูกทำร้ายเอามีดฟันเลย
เพื่อนยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้โซทาสั่งเมาแล้วนะ
มีสติแล้ว เสียใจอยากขอโทษคนเจ็บ
ส่วนสามีคนก่อเหตุเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้
ก็บอกแค่สั้นสั้นนะคะว่าทางพี่เขยของนายสุวรรณกับนายสุวรรณอะ
รุมทำร้ายเขาจริงภรรยาก็เลยออกมาช่วย
จะด้วยโมโหโกรธแค้นหรือเมาหรืออะไร
ก็ตามแต่ว่าการที่เอามีดไปไล่ฟันหัวฟันหลังเขาขนาดนั้น

เบื้องต้นโซทายังอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ตำรวจจะนำตัวส่งสารจังหวัดชนบุรี

พรุ่งนี้จะนำตัวส่งสารนะคะเบื้องต้น
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วย